เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเปลี่ยนบรรยากาศมาดูที่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันอีกครั้งค่ะ
เราเก็บตกภาพบรรยากาศน่ารักนะคะ
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีพร้อมรัฐมนตรีหลายท่านเลยทีเดียวค่ะ
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครสวรรค์รวมถึงจังหวัดชัยนาธ
เพื่อไปดูแลผลกระทบที่เกิดขึ้นจากปัญหาภัยแรงนะคะ

เป็นภาพคุณยายหอมแก้ม นายกรัฐมนตรีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เราเก็บตกภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย
หลายคนบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยตัวจริงหล่อกว่าในทีวีอีกนะคะ ค่ะ
ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้เลยค่ะ

เพื่อมาติดตามงานตามนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง
ครั้งนี้เลือกพิกัดมาที่นครสวรรค์จังหวัดต้นน้ำเจ้าพระยา
พบปะกับประชาชนชาวเกษตรกรพร้อมเดินชมนิทรรศการ
แต่เมื่อชาวบ้านเขาเจอนายกลุงตู่ตัวจริงเสียงจริง
มาเดินตรวจงานอยู่ต่อหน้าแบบนี้
ปาปานานัททั้งหลายเขาก็กรี๊ดกราดไม่แพ้ซุปตาเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเดินไปชมนิทัศกาลบูธไหน
สาวน้อยสาวใหญ่เขาก็ขอแชะภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกแบบนี้
ไม่เว้นแม้แต่สาวใหญ่คนนี้ค่ะ
มีโอกาสเจอลุงแบบนี้เลยขอหอมลุงสักฟอด
ทำเอาลุงถึงกับเคอะเขินเพราะคิดไม่ถึงว่าป้าเขาจะจู่โจมแบบกระชั้นชิดแบบนี้
เดินเข้าบูธโน้นบูธนี้อย่างตั้งอกตั้งใจ
เพราะนายกเขาบอกตั้งแต่ก้าวขาลงจากรถค่ะว่า
ที่มาวันนี้ไม่ได้จะมาสร้างปัญหาให้
แต่จะมาเพื่อแก้ปัญหาให้
ทุกคนมีชีวิตอยู่ดีกินดี
และเมื่อมาถึงจุดสาธิตการโม่ข้าวแบบโบราณ
ลุงเห็นแล้วก็อยากลองทำบ้างค่ะ
พร้อมกับกวักมือเรียกสื่อมวลชนให้มาร่วมโม่ข้าวด้วยค่ะ
ใช้เวลากับเกษตรกรไปหลายชั่วโมง
เพื่อที่จะชี้แจงทำความเข้าใจ
โดยเฉพาะการปรับใช้น้ำตามสถานการณ์ขาดแคลนน้ำ
ที่ดูเหมือนจะหนักอยู่ในขณะนี้
แต่มาลงพื้นที่ ทั้งที่ จะพูด น้อยๆสักหน่อย มันก็ อดไม่ได้เพราะเงินคนก็ ยากจนอยู่แล้ว มาปี นี้ปีหน้า
หลังรองนายกสมคิดเขาพูดจบ
นายกเขาก็ลุกไปคว้าไมค์มาพูดต่อ
พูดไปพูดมาพูดไปเกือบชั่วโมง
ด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าว
นายกก็เลยเอ่ยปากมาว่า

อยากจะฆ่าคนคนแรกคนที่ออกแบบเต็นท์
คนที่สองคือคนเช่าเต็นท์
เพราะรู้ไหมว่ามันร้อนมากๆ
ทำเอาชาวบ้านที่ตั้งอกตั้งใจฟัง
กลั้นเสียงหัวเราะกันไม่อยู่
ฮากันลั่นเต็นท์เลยค่ะ
เรียกได้ว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ที่นายกเขาพูดนานที่สุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลังจากที่เจ้าตัวให้คำมั่นสัญญาว่า
จะพูดให้น้อยลงเป็นประยุทธ์กู๊ดกาย
แต่เมื่อมาเจอพี่น้องประชาชนที่น่ารักแบบวันนี้

หรือเป็นเพราะได้รับคำชมว่า
ตัวจริงเนี่ยหล่อกว่าในทีวีอีกค่ะ
ท่านนายกเขาลืมตัวไปชั่วขณะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน